ท่านผู้ชมครับติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับ
เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของน้องปลื้ม
น้องปลื้มเด็กนักเรียนชายชั้นมห้าที่พิศนุโลกนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นศุกร์ที่ผ่านมา
แล้วก็ยิงใส่น้องปลื้มกระสุนเข้าศีรษะบาดเจ็บสาหัสอยู่หลายวัน
วันนี้น้องเสียชีวิตแล้วนะครับนี่คือภาพล่าสุดที่วัดนะฮะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ย
น้องเสียชีวิตใช่ค่ะครอบครัวก็รับศพของน้องปลื้มมาตั้งบำเพ็ญกุ
มีวิธีรดน้ำศพกันนะครับน้องปลื้มนายพันยศ
นักเรียนชายชั้นมห้าของโรงเรียนในพื้นที่พิศนุโลกนะครับ
วัยสิบเจ็ดปี นี่ฮะท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
ของคุณแม่ ของญาติพี่น้องของเพื่อนของคุณครูที่มากันนะครับ
หลังจากที่กู้ภัยนำศพของน้องปลื้ม มาที่สาราวัดแสงดาวนะครับ
นี่คุณแม่นะฮะท่านผู้ชมครับ แม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลายังทำใจไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงเย็นนะครับ
น้องปลื้มถูกคนร้ายเนี่ยยิงเข้าศีรษะพอดีนะครับกระสุนที่เข้าไป
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้
ภาพขวามือคือภาพจังหวะที่เกิดเหตุนะคะมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็เอามือถือเนี่ยมาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
น้องปลื้มพยายามที่จะวิ่งหนีแล้วนะคะแต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยมีปืนยิงใส่ขมับเลย
น้องร่วงลงไปล้มลงไปเพื่อนกับคุณครูมาช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ถึงขั้นยกมือไหว้แล้วนะฮะตอนนั้นนะฮะ วันนั้นเนี่ยศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ที่สองเมษายนเนี่ย น้องปลื้มกับเพื่อนนักเรียนชายชั้นม
โรงเรียนเดียวกันที่มีปัญหากันตั้งแต่วันพฤหัส ตอนเตะฟุตบอลนะฮะ
เขาก็ ถูกเชิญผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองเนี่ยเชิญมาพูดคุยกันนะฮะ
แล้วก็เคลียร์ได้เรียบร้อยแล้วล่ะที่โรงเรียน แต่เพื่อนบอกว่า ใช่ค่ะ
ปลื้มกับเพื่อนที่มีปัญหากันเนี่ยเหมือนกับยังไม่จบ
ก็เลยนัดกันว่าเดี๋ยวหลังเลิกเรียนเนี่ยไปรอกันที่สารารอรถเนี่ยฮะตรงนี้ฮะ
ที่หน้าโรงเรียนนะ ค่ะนักเรียนคนอื่นอื่นก็อยู่นะคะ
มีคุณครูอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ คือเพื่อนบอกว่าที่นัดกันเนี่ย
นัดกันว่ามาเคลียร์กันแบบลูกผู้ชาย โอ้โหแต่อีกฝ่ายนึงนี่
คือไม่มีการใช้อาวุธ และจะไม่ทำร้ายกันขอมาเคลียร์กันแบบลูกผู้ชาย
แต่พอถึงเวลานัดเพื่อนนักเรียนชายชั้นม๕
คนนั้นที่มีปัญหากับน้องปลื้มขี่จักรยานยนต์มาพร้อมกับกลุ่มคนนอกโรงเรียน
ใช่ค่ะเป็นรุ่นพี่เรียนที่อื่นแต่มีอาวุธมากันด้วยไงคะ
มากันห้าหกคนใช่แล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยขี่รถหนีไปเลยใช่
ปล่อยให้ปลื้มเนี่ยเจอกับกลุ่มห้าหกคนนี้ที่เป็นเด็กนอกโรงเรียน
อายุสิบเก้ายี่สิบกันแล้ว คือน้องปลื้มเนี่ยโดนทำร้ายก่อนนะคะ
ที่บริเวณสาราตรงนี้นะคะน้องปลื้มก็กระโดดข้ามแล้วก็วิ่งหนีมา
แต่มีเสียงปืนดังขึ้นปั้ง ซึ่งโชคร้ายมากกระสุนมันเข้าศีรษะนะฮะ ใช่
แล้วคุณครูเพื่อนนักเรียนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็วิ่งมาดูกัน
ส่วนไอ้พวกนี้ก็พากันหลบหนีไป
มือยิงเนี่ยคือนายพัฒนากรเนธวงหรือในตั้มอายุสิบเก้าปี
วันต่อมาเนี่ยมามอบตัวนะฮะตำรวจพาไปทำแผนไปชี้จุดเรียบร้อย
ค้นหาปืนนี่ไม่เจอบอกโยนทิ้งไว้ที่ถนน
แต่หาไม่เจอเจ้าตัวก็อ้างว่าจำไม่ได้

แต่ว่าดูเรื่องราวที่วัดก่อนนะครับเพราะว่า
หลังจากที่ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วคงต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

วัดแสงดาวตะบนปากโทกอำเภอเมืองพิศนุโลก
วันนี้น่าเศร้ามากเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยง
คุณหมอแจ้งกับครอบครัวของน้องปลื้มว่าน้องปลื้มเสียชีวิตแล้ว
แล้ววันนี้มีพิธีรดน้ำศพนะครับ เราได้คุยกับป้าอึ่งนะฮะ
อึ่งชื่อจริงคือนางอมรเวหาธนโชธ
ซึ่งเป็นผู้ที่เลี้ยงดูน้องปลื้มมาตั้งแต่ยังเด็กเลยนะครับ
วันนี้ให้สัมภาษณ์กับเราแบบนี่ฮะคุณป้าร้องไห้
บอกน้องปลื้มเป็นเด็กดีมากมีสัมมาคารวะ
ไม่เคยดื้อตั้งใจเรียนเรียนเก่ง มุ่งมั่นมากว่าจะสอบเข้าเป็นนักเรียนในร้อยให้ได้
จะคว้าดาวมาติดบ่าให้พ่อกับแม่ให้ได้ นี่นะฮะ คือเนี่ยมีกำหนดจะไปสอบเข้าเรียนทหารเนี่ย ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับเป็นโรงเรียนแบบเตรียมตัวที่จะสอบในร้อยนะฮะ
ไม่ทันได้สอบครับวันศุกร์เกิดเรื่องซะก่อน
อึ่งบอกว่าไม่มีวันอโหสิกรรมให้กับคนร้ายอย่างแน่นอน
เพราะว่ามันโหดเยี่ยมเยี่ยมโหดเกินไป
คือแค่ทะเลาะกันเนี่ย ต้องยิงกันตายขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นว่าน้องปลื้มกำลังจะไปสอบเตรียมทหารด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
จะไปจะไปเช้าวันเสาร์เขาก็ชวนว่ายายวินไปไหม
ก็บอกกับหลานว่าแม่ไม่ไปนะลูกร่างกายแม่ไม่ดีให้ช่วยพ่อกับแม่ไปเถอะ
ก็บอกกับหลานว่าให้ทำใจเนาะเผื่อสอบไม่ได้นะลูกว่าไม่เป็นไรยาย
ตอนเย็นก็เลิกเรียนมาก็มาช่วย
งานเสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกาย

ยายอึ่งคะถ้าน้องปลื้มเรียนจบแล้วนะน้องปลื้มจะบวชให้ยายอึ่งโอ้ยายอึ่งจะรอน้องปลื้มไหวหรือเปล่าลูกว่าอย่างนั้น ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวว่าน้องปลื้มจะไม่บวชให้น้องปลื้มจะต้องบวชให้
อย่างที่คุณป้าบอกแล้วฮะคือจะทะเลาะกันขนาดไหนเนี่ย
ต้องเฮี่ยมโหดขนาดยิงกันตายแบบนี้เลยเหรอ ค่ะ
แล้วคนที่ก่อเหตุในตั้มเนี่ยนายพัฒนากรเนี่ย
หลังก่อเหตุก่อนมามอบตัวไปโพสต์เฟซบุ๊กบอกผมขอโทษ
ถ้าผมไม่โดนก่อนผมก็ไม่ทำอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ว่าสิ่งที่คุณขอโทษเนี่ยบอกจะขอโทษ
แสดงความรับผิดชอบมามอบตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
นี่ฮะที่โพสต์เอาไว้เนี่ย แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
วันนั้นเขาสาหัสแล้ววันนี้เขาเสียชีวิตนะฮะ

วันนี้เพื่อนของน้องปลื้มนะครับได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัย
ต่อการจากไปของน้องปลื้มนะครับ
นี่ฮะก็โพสต์ภาพของน้องปลื้มนะฮะ

พี่สาวของน้องปลื้มบอกว่าขอบคุณที่เกิดมาเป็นน้องพี่นะปลื้ม
ไม่ต้องทนเจ็บปวดทรมานอีกแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงที่บ้าน พี่จะช่วยดูแล
แล้วก็บอกชื่อหลายคนในครอบครัวไว้นะครับ
พี่สาวบอกว่าทุกคนในบ้านเนี่ยจะดูแลจะดูแลให้
ถ้าชาติหน้ามีจริงเราคงได้เกิดมาเป็นพี่น้องกันอีกนะ
นี่ภาพในมุมของน้องปลื้มนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอตัดภาพไปให้ทุกผู้ชมดูภาพที่สพเมืองพิศนุโลกหน่อย
คือครอบครัวหนึ่งเขาเสียชีวิตอีกครอบครัวนึงนะครับ
นี่ที่สพเมืองพิศนุโลก
ช่วงสายสายวันนี้ ในตั้มพัฒนากรเนธวงศ์ผู้ต้องหาวัยสิบเก้าปี
วันนี้แม่กับแฟนสาวไปรออยู่ที่หน้าโรงพัก
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะในตั้มนะครับ
วันนี้ในตั้มเนี่ยจะต้องถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพิศนุโลกนะฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูนะครับช่วงที่แม่กับแฟนสาวเข้ามาเนี่ยนะฮะ
พอรู้ว่าจะถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาล ค่ะ
ช่วงที่นี่ฮะ มีแฟนสาวนะฮะ
เดี๋ยวพอเขากอดล่ำลากันเสร็จเนี่ยตรงนี้นี่แม่
ถามว่ามุมนี้คืออะไรมุมนี้คือคุณกำลังจะไปติดคุกเข้าเรือนจำ ค่ะ

เขาก็ร้องไห้เหมือนกันแต่ว่าร้องไห้คนละเรื่องเลยนะฮะ
แล้วประวัติคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะก็เคยมีเรื่องมีราวเรื่องของยาเสพติดเคยเข้าสถานพินิษฐ์อะไรมาแล้วเนี่ย
ใช่ อีกมุมนึงเนี่ยเขาร้องไห้เพราะลูกชายเขาต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ เสียชีวิตไปแล้ว
มุมนี้ คุณติดคุกคุณยังไปเยี่ยมได้นะ ใช่ไหม มีเวลาเยี่ยมอะไรก็ว่ากันไป
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ หลายคนก็เลยบอกว่าโอ้โห มันสะเทือนใจเหลือเกิน
ปืนที่ในตั้มใช้ยิงน้องปลื้ม ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับในตั้มเนี่ย
พอไปหาไม่เจอบอกผมจำไม่ได้เราถามตำรวจตำรวจบอกว่าวันนี้ก็ยังหาไม่เจอนะครับ
เพราะว่ามีพยานที่เห็นเหตุการณ์หลายคนนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับเป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
เพราะไม่ใช่แค่บาดเจ็บนะคะ คนที่ถูกยิงเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วนะคะ นี่ ครับ
และประเด็นสำคัญคือตำรวจก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะมีการขยายผลเพิ่มเติม
ว่าเพื่อนของในตั้มผู้ต้องหาเนี่ยที่ไปร่วมทำร้ายร่างกายน้องปลื้มเขาด้วยเนี่ย
อาจจะต้องมีการขยายผลต่อ หาตัวกันมาแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีให้หมดนะคะ ใช่ครับ
คุณแม่ของน้องปลื้มค่ะคุณแม่อำพันธ์บอกว่า
เหตุการณ์นี้มันโหดร้ายมากนะคะอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
อย่างน้อยจะได้เป็นคดีตัวอย่างป้องกันไม่ให้นักเรียนคนอื่นก่อเหตุแบบนี้อีก
อยากจะเตือนวัยรุ่นทุกคนเลยค่ะทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางแก้ไข
ต้องใช้สติอย่าให้เกิดเรื่องที่มันเศร้าสลดใจแบบนี้อีกเลยนะคะ
เพื่อนของน้องปลื้มค่ะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยน้องปลื้มมีความฝันอยากจะเป็นนักเรียนในร้อยมากนะคะ
ตั้งใจเรียนเลิกเรียนไปออกกำลังกาย ให้ผ่านการทดสอบเรื่องของร่างกาย
แต่ทุกอย่างมันต้องมาจบลงด้วยเรื่องแบบนี้
เพื่อนสนิทของน้องปลื้มบอกว่า คือเขาก็ไม่รู้จะอธิบายระบายความรู้สึกยังไง

ตั้มผู้ต้องหาวัยสิบเก้าปีคนนี้จะไปมอบตัวกับตำรวจว่าผมเป็นคนยิงคนอื่นๆที่ไปร่วมทำร้ายน้องปลื้มที่บริเวณศาลาริมทางตรงนั้นมันมีคลิปภาพชัดเจน ก็ต้องถูกดำเนินคดีกันด้วยนะคะ ครับ รวมทั้งเพื่อนที่ไปพาคนที่อื่นมาแล้วมาทำร้ายน้องปลื้ม